เรียนประธานรัฐสภาที่เคารพผมปฏิพัฒน์สันติพาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลก
เขตหนึ่งพรรคก้าวไกล ขออภิปรายให้ความเห็นต่อร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องของระบบการเลือกตั้ง
ที่เสนอโดยหลายท่านด้วยกันโดยมีเนื้อหาใกล้เคียงกัน
คิดคะแนนแบบคู่ขนาน
ก่อนการอภิปรายในวันนี้นะครับผมอยากชวนสภาแห่งนี้และพี่น้องประชาชนได้จดจำ
ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเคยเป็นวันชาติของประเทศไทย
ถ้าไม่มีเหตุการณ์ในครั้งนั้นเราจะไม่มีสิทธิในการเลือกตั้งและการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ตั้งแต่วันนั้น แปดสิบเก้า ปียังจะไปต่อ แม้จะยังยากมากแต่เราจะเดินทางไปด้วยกัน
กว่าเราจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์
เอาเข้าจริงจากการอภิปรายในสภาตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับ
เป็นที่แน่ชัดแล้วว่ามาตราต่างๆที่พรรคพลังประชารัฐเสนอแก้ไขนั้น
ไม่ได้ไปแก้ไขที่ปัญหาโครงสร้างการเมืองที่บิดเบี้ยวเลย
เอาข้อดีบางประการมาปกปิดมาตราที่สำคัญกว่านั้น
และกลับยิ่งส่งเสริมผลประโยชน์ของรัฐบาลในระบอบของประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ใช่ประชาชน
โดยเฉพาะการเสนอในมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่และหนึ่งร้อยแปด
และเมื่อมาบวกกับการเสนอแก้ไขระบบการเลือกตั้งโดยไม่ปิดสวิตช์สว
สภาแห่งนี้และประชาชนเลยดูออกไม่ยากครับ
ว่างานนี้หวังจะกินทั้งงบประมาณกินอำนาจในพื้นที่
กินอำนาจในการเลือกนายกงานนี้กินรวบเบ็ดเสร็จ
ประชาชนทั้งประเทศเขาดูออกนะครับ มูมมามเกินไปหรือเปล่า
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมอยากจะพูดถึงบริบททางสังคมหน่อยนะครับ
ว่าตอนนี้นอกห้องประชุมนั้นประชาชนเกิดคำถามเกิดความกังวล
เกิดความไม่เชื่อมั่นว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่
พัดวิธีที่จะไม่ให้อำนาจของประชาชน
แต่เมื่อมีโอกาสที่จะเสนอแก้ไขรัฐมนูล
ก็กลับเสนอหลายมาตราหลายประเด็นจนประชาชนสับสน
ยอมรับกันตรงไปตรงมากันเถอะครับว่า
การเสนอแก้กติกาการเลือกตั้งโดยไม่ปิดสวิตช์สวนั้น
เป็นไปเพื่อประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้น
และที่น่าเสียใจก็คือ เมื่อจะคุยเรื่องกติกาการแข่งขันกัน
ผู้เล่นที่มีส่วนได้ส่วนเสียกลับมาเถียงกับเรื่องระบบการเลือกตั้งเสียเอง
จึงไม่น่าแปลกใจที่ประชาชนตำหนิสภาว่าเราทำเพื่อประโยชน์ของใครกันอยู่
เก้าไกลถูกกล่าวหาครับว่าไม่ต้องการที่จะให้มีการแก้ไขกติกาการเลือกตั้ง
เพราะกลัวจะแพ้นะครับ ผมเรียนยืนยันอย่างนี้ครับว่า
ผมและเพื่อนเพื่อนอดีตพรรคอนาคตใหม่เข้าสู่สนามการเลือกตั้งด้วยรัฐธรรมนูญ หกสิบ
รู้ทั้งรู้ว่าเป็นกติกาที่เขียนมาเพื่อพรรคที่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ไม่ใช่แค่กติกาที่ไม่เป็นธรรมเท่านั้นนะครับแต่เป็นการใช้อำนาจรัฐเอาเปรียบเราทุกรูปแบบ
แต่เราก็ตัดสินใจแข่งเพราะเราไม่รู้ว่าจะลงคะแนนให้กับพรรคไหน
ที่เป็นตัวแทนอุดมการและนโยบายที่เราต้องการ
เราตั้งพักขึ้นมาและเราพร้อมสู้ในทุกกติกา
ผมฟังสัมภาษณ์ของแกนนำพรรครัฐบาลที่บอกว่ารัฐธรรมนูญนี้ออกแบบมาเพื่อพวกเรา
แต่เราก็ตัดสินใจเข้าสู่สนามนี้และได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
และเรายืนยันว่าระบอบการเลือกตั้ง หกสิบ ตั้งแต่วันแรกที่เรามีพรรคนั้น
ระบบเลือกตั้งนี้ไม่ได้มาตรฐานไม่โปร่งใสไม่ยุติธรรมและต้องการการเปลี่ยนแปลง
แต่สภาของเราลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด
ว่าไม่ว่าเราจะเลือกตั้งด้วยระบบอะไรก็แล้วแต่
สวสองร้อยห้าสิบคนกกตและศาลรัฐธรรมนูญยังอยู่
เพราะฉะนั้นการแก้ไขระบบการเลือกตั้ง
โดยไม่แก้ไของคาพยพของคอสชที่กำกับและมีผลต่อการเลือกตั้ง
นี่ไม่ใช่ข้อเสนอที่เป็นความจริงเลยแม้แต่นิดเดียว

เมื่อพรรคก้าวไกลต้องให้ความเห็นต่อระบบการเลือกตั้ง
ผมในฐานะของสสเขตและรอบหน้าก็จะลงสมัครในระบบเขตอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อให้ชาวพิษณุโลกพิษณุโลกพิจารณาใหม่

ซึ่งได้หารือกับนักวิชาการและฟังความเห็นของประชาชนมาตลอดสองปี
ผมสรุปได้ว่าระบบการเลือกตั้งเราไม่ควรเริ่มคุยกันด้วยเรื่องของเทคนิค
แต่จะต้องเริ่มคุยกันบนหลักการใหญ่ๆสามประการด้วยกัน
ประการแรกคือระบบการเลือกตั้งที่ดีจะต้องสะท้อนเสียงของประชาชนให้ได้มากที่สุด
ต่อให้ไม่ใช่ในอุดมคติก็ตามแต่ต้องมีความพยายามที่จะใกล้เคียงมากที่สุด
ประกาศหลักที่สองก็คือต้องสนับสนุนให้เกิดการแข่งขันที่เป็นธรรมของพรรคการเมืองทุกพรรค
เปิดโอกาสให้มีความลิเริ่มและพัฒนาการพรรคการเมือง
และประการสุดท้ายระบบการเลือกตั้งที่ดีจะสร้างความเข้มแข็งให้พรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองในระยะยาว
เพราะเหตุนี้เองนะครับการกลับไปใช้ระบบการเลือกตั้งแบบปี สี่สิบ แต่ไปสอดไส้อยู่ในรัฐธรรมนูญ หกสิบ ฉบับแก้ไข
ผมจึงเข้าใจเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจากเป็นความต้องการที่จะกินรวบสภาแห่งนี้
เป็นภาคต่อของกระบวนการสืบทอดอำนาจผ่านละครปาหี่ที่เรียกว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา
ผมเห็นด้วยกับการผู้อภิปรายหลายท่านนะครับว่าระบบการเลือกตั้งปี สี่สิบ นั้นดีที่สุดเท่าที่ผ่านมา
และแน่นอนชอบธรรมกว่าการเลือกตั้งพิสดารของปี หกสิบ แน่นอน
แต่ผมขอเสนอต่อสภาและพี่น้องประชาชนว่า
เราทำระบบการเลือกตั้งให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้
โดยการแก้ไขจุดอ่อนที่เราเรียนรู้ผ่านการเลือกตั้งตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
และเราต้องเตือนตัวเองว่าเราหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า
รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั้นออกแบบจากระบบบริบทของความล้มเหลวทางการเมืองหลายด้าน
การเมืองไม่มีเสถียรภาพรัฐบาลผสมที่อ่อนแอบริหารประเทศไม่ได้
เราจึงมีการปฏิรูปการเมืองและเราทำได้ดีหลายอย่างนะครับ
เลือกตั้งแบบคู่ขนานใช้บัตรสองใบ ยังไม่ใช่สไลด์นี้นะครับ
ใบหนึ่งเลือกสสเขต อีกใบหนึ่งเลือกพรรคเพื่อให้ได้สสปาร์ตี้ลิสต์
ระบบนี้ทำให้เกิดสิ่งที่ดีมากคือเกิดการแข่งขันเชิงนโยบาย
และเกิดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ แต่ก็เหมือนกับทุกเรื่องครับ
ทดลองใช้ไปแล้วมันก็มีบทเรียนหลายด้านที่เรายังต้องปรับปรุง
จุดอ่อนใหญ่ที่สุดนะครับของระบบการเลือกตั้งแบบคู่ขนานปี สี่
คือจำนวนสอสอที่แต่ละพักได้นั้นเบี่ยงเบน
สอดคล้องกับผลคะแนนเสียงของประชาชน
จากการวิจัยของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ การเลือกตั้งในปี สองพันห้า
พรรคอันดับหนึ่งได้คะแนนเสียง
แต่ได้จำนวนสสมากถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เกินมา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธาน
ส่วนพรรคการเมืองที่ได้อันดับสองได้คะแนนเสียง ยี่สิบส
แต่ได้จำนวนสสเพียงแค่ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

ผมอยากเชิญชวนสมาชิกนะครับ
ลองดูเอกสารประกอบการพิจารณา
ที่ทุกท่านได้รับตอนนี้ในหมวดที่สามหน้าที่ห้า
จากการวิจัยของสำนักวิชาการของสภาเราเนี่ยนะครับ
วิเคราะห์การเลือกตั้งในกฎิกาของปี สี่สิบ
คือ สาม ครั้งในปี สี่สี่ สี่แปด แล้วก็ ห้าสิบ
การเลือกตั้งสสเขตในปี
พรรคอันดับหนึ่งนะครับได้จำนวนสสสองร้อยคนคิดเป็นร้อยละห้าสิบ
แต่มาจากคะแนนเสียงเพียงแค่ ยี่สิบสี่จุดแปดสอง เท่านั้น
พรรคที่ได้อันดับสอง เก้าสิบเจ็ด ท่านนะครับที่เข้ามาได้
มาจากร้อยละ ยี่สิบสี่จุดสองห้า แต่มาจากคะแนนเสียงเพียง สิบสาม
ผมไม่ได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีซะทีเดียวนะครับ
เพราะตอนนั้นเราต้องการระบบการเมืองแบบสองพักใหญ่
มีความต้องการเห็นสถาบันการเมืองแบบนั้น
แต่ท่านประธานครับผมเองก็เห็นด้วย
แล้วก็ไปโหวตให้กับการเลือกตั้งตอนนั้นด้วย
แต่ถ้าเราใช้งานไปแล้วสามครั้ง
เห็นชัดๆว่าสัดส่วนคะแนนไม่ถูกต้อง
และเราไม่เรียนรู้ผลการใช้งานของระบบการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลย
เขามีแต่การจะพัฒนาระบบเลือกตั้งไปข้างหน้า
แต่เรากลับย้อนกลับไปทั้งที่ข้อเท็จจริงชัดเจนแบบนี้
ผมคิดว่าผู้ที่เสนอร่างนี้ต่อประชาชนตอบประชาชนไม่ได้นะครับ
ว่าผู้เสนอนั้นซ่อนความคิดอะไรกันอยู่

อันนั้นเป็นฝันหวานของพรรคการเมืองขนาดใหญ่หรือเปล่า
ที่จะเป็นโอกาสในการกินรวบสภา
เอาการเห็นแก่ประชาชนและการแก้รัฐธรรมนูญเล็กๆน้อยๆมาเป็นข้ออ้าง
ผมและพรรคก้าวไกลไม่สามารถรับหลักการในเรื่องนี้ได้
จากปัญหาในการคิดคะแนนที่ไม่สัดส่วนไม่ถูกต้องแล้ว
ยังมีปัญหาตามมาในเรื่องการตรวจสอบถ่วงดุล
มีการแทรกแซงองค์กรอิสระและสวจากการเลือกตั้ง
พักการเมืองเกิดการดูดกวนรวมคั่วของพักต่าง
เสียสมดุลของการตรวจสอบที่มีประสิทธิภาพ
ทั้งภายในรัฐบาลเองและในสภาผู้แทนราษฎร
สุดท้ายกลายเป็นข้ออ้างของการปฏิวัติรัฐประหารนะครับ
จนประเทศถูกแช่แข็งมา สิบห้า ปี
ตั้งแต่ปีสี่เก้าประวัติศาสตร์แบบนี้

เราควรจะคิดถึงระบบการเลือกตั้งที่นำสังคมไปข้างหน้า
โดยเอาระบบการเลือกตั้งปี สี่สิบ ที่มีมรดกที่ดีเก็บเอาไว้

ซึ่งประกอบไปด้วยสัดส่วนเก้าอี้สส.
ที่ไม่สอดคล้องกับคะแนนเสียงของประชาชน
และปัญหาในการตรวจสอบถ่วงดุล
ถ้าเราไม่ปรับปรุงสองเรื่องนี้

เราตอบประชาชนไม่ได้
ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่จะใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นผมเรียนท่านประธานและพี่น้องประชาชนแบบนี้ครับ
ที่หนึ่งในการออกแบบการเลือกตั้ง
ที่จะพาประเทศไปสู่อนาคตได้
เราจะต้องหาระบบที่ปิดจุดอ่อน
ของการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญสี่สิบให้ได้
สร้างระบบการเลือกตั้งด้วยบัตรสองใบ
ใบหนึ่งเลือกคนที่รักเป็นสสเขต
ใบที่สองเลือกพรรคที่ชอบ
ให้เป็นสสระบบปาร์ตี้ลิสต์
และได้จำนวนสัดส่วนของสสตรงตามเสียงของประชาชนมากที่สุด

เราไม่ได้คิดถึงการเลือกตั้งในรูปแบบของคณิตศาสตร์เท่านั้น

โดยเอาโจทย์ของสังคมไทยในปัจจุบันและอนาคตมาเป็นตัวตั้ง
เพื่อเป็นการออกแบบและคิดถึงสังคมที่เราใฝ่ฝันเห็นร่วมกัน
ของการเมืองไทยในวันนี้ไม่เหมือนกับสี่ปีสี่สิบนะครับ
ประเด็นเรื่องของรัฐบาลที่ไม่มีเสถียรภาพ
ประเด็นของการตรวจสอบถ่วงดุลยังคงสำคัญอยู่
แต่โจทย์ในปัจจุบันและในอนาคตมันชัดเจนยิ่งกว่าชัดเจน
คือการต่อสู้ระหว่างอำนาจเก่าและอำนาจใหม่
ความคิดเก่ากับความคิดใหม่
ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายในการเปลี่ยนผ่านรัชสมัย

เราเห็นการขยายอำนาจของกองทัพ
มีการย้ายกำลังพลออกจากกลไกรัฐปกติ
มีการขยายตัวของรัฐราชการรวมศูนย์
ขยายอำนาจของทุนผูกขาดทำทุกวิถีทาง
ที่ให้อำนาจที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชนนั้นเข้มแข็งขึ้น
ตรึงขยายพื้นที่อำนาจ
ในการครอบครองทรัพยากรของประเทศนี้
กดทับและคุกคามอำนาจของประชาชน
และอำนาจที่มาจากการเลือกตั้ง
หนุ่มสาวและประชาชนจำนวนมาก
แสดงออกถึงความฝันที่เกินกว่าเพดานทางการเมืองเก่าๆไปไกลแล้ว
แต่กลับถูกคุกคามจับกุมด้วยข้อหาร้ายแรง
ประชาชนไม่มีอำนาจในการต่อรอง
ในการที่จะมีสิทธิในการมีชีวิตที่ดีและปลอดภัย
เห็นชัดจนตาสว่างทั้งแผ่นดิน
จากสถานการณ์โควิดทุกมิติ
ระบบการเลือกตั้งที่ดีจึงต้องตอบโจทย์นี้ให้ได้ครับท่านประธาน
เพื่อให้โลกเก่ากับโลกใหม่ได้มาปะทะกันอย่างสันติในสภาแห่งนี้
เปิดพื้นที่ทางการเมืองให้สามารถผนวกรวม
เอาตัวแทนของประชาชนคนไทยทุกคนเข้ามาได้

ความฝันใหม่ๆที่โลกใบเก่าไม่อยากได้ยิน
มากกว่าคิดจะแค่รวบอำนาจไว้เป็นแบบเดิม
สภาของเราก็จะไม่สามารถเป็นเวที
ของการแสวงหาฉันธรรมติได้

เพราะเราคิดว่าประชาชนจะต้องเป็นคนพิจารณาเรื่องนี้เอง

เช่นเยอรมัน นิวซีแลนด์

โดยกรรมธิการยกร่างรัฐมนูลชุดของคุณบวรศักดิ์อุวันโน
สะท้อนเสียงของประชาชนให้ได้มากขึ้น
มีความพยายามที่จะใกล้เคียงและอยู่ในระบบการเลือกตั้ง

เพื่อให้ต่อยอดจากปี สี่สิบ ได้
ให้สภาผู้แทนราษฎรจำลองความหลากหลายของประชาชนในประเทศไทย
เพื่อการเสนอและพิจารณากฎหมาย
การตรวจสอบการการดำเนินงานของฝ่ายบริหาร
จะมีเสียงสะท้อนของประชาชนทุกคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

โดยเอาคะแนนการเลือกพรรคทั้งหมด

ที่แต่ละพักพึงมีในสภา

โกงด้วยสูตรคำนวณไม่ได้
พรรคที่ชนะด้วยบัตรใบที่หนึ่งของเขตเลือกตั้ง
ก็ได้จำนวนสสเข้ามาตามเขตที่ชนะ

ตามจำนวนของสสพึงมี
ก็ให้นำสสบัญชีรายชื่อ

คือมีสสมากเกินจริงของพรรคใหญ่

แต่ถ้าเรากำหนดสัดส่วนที่เป็นธรรมเอาไว้

เราจะเห็นผลเรื่องนี้ชัดเจนขึ้น
หลักการง่ายๆมีเพียงแค่นี้ครับ

จะไม่เกิดขั้วการเมืองแบบที่เรา
ประสบพบปัญหาในปี สี่สิบ

เหมาะสมสำหรับโลกในยุคใหม่
ทั้งปัจจุบันและในอนาคต
ท่านประธานครับนี่คือข้อเสนอของพรรคก้าวไกล
ที่อยากจะฝากให้กับทางรัฐสภาแห่งนี้ได้พิจารณา
ผมขอเสนอและเรียกร้องให้รัฐสภาได้ปฏิเสธร่างของพรรคพลังประชารัฐ
ที่ส่อเจตนาร้ายแรงในการกินรวบสภาแห่งนี้และคว่ำในวาระที่หนึ่ง
ผมเรียกร้องให้รัฐสภา ในเมื่อเรา พิจารณานะครับ
ผ่านพรบออกเสียงประชามติไปเรียบร้อยแล้ว
เราควรผลักดันและคืนอำนาจให้กับประชาชน
ให้สสรเป็นผู้ออกแบบระบบการเลือกตั้ง ให้พวกเรามาแข่งกัน
ท่านประธานครับมีเพียงแต่สสรเท่านั้น
ที่การหารือถกเถียงของเจ้าของอำนาจตัวจริง
จะทำให้กติกาการเลือกตั้งนี้ชอบธรรม
ประชาชนจะพูดได้ว่า กติกาการเลือกตั้งนี้ออกแบบมาเพื่อเรา
ไม่น่าอับอายเหมือนกับที่พรรครัฐบาลพูด
และผมเชื่อมั่นเต็มร้อยว่าเมื่อสสรทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่
มีอิสระ มีเสรีภาพ ไร้การบงการ ไร้การแทรกแซง
เราจะมีรัฐธรรมนูลที่ดีกว่าฉบับ สี่สิบ
และแน่นอนเป็นระบบการเลือกตั้งที่ดีกว่าปี สี่สิบ แน่นอนครับ